ต่อนะคะโอ้โหต้องเคลียร์เกี่ยวกับกรณีของคุณซึงลีนะคะ
ก็พาดพิงมาถึงเซลปไทยค่ะ
คุณก้องกรุณค่ะซึ่งก็ไปปาตรงปาร์ตี้ด้วยบ่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เจอทั้งคุณนัทเทพเคยถ่ายรูปกับซึงรีเลยนะ
รวมไปถึงแฟนของคุณก้องกรุณนะคะ
ก็ต้องเคลียร์กันหน่อยนะคะว่าตกลงเนี่ย
เรื่องมันสาวมาถึงหรือเปล่านะคะคุณก้องก็รู้

ได้ยินข่าวแบบแรกก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเขา
ก็รู้ว่าเขาสนิทแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเขา
ด้วยความที่เรารู้จักเขาด้วยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง

ก็คือจะมีแค่เพื่อนเพื่อนเฉยค่ะ
ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับแบบนานมาก
คือผมก็ไปเที่ยวเกาหลีกับพี่ก้องนี่แหละ
ไปตามคลับปกติเราก็ไปแบบคาราโอเกะอะไรอย่างนี้ครับ
มันไม่ได้มีแบบอะไรอย่างที่ที่มันออกข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะขอคนไทยนิดนึงครับ
เพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมว่าอย่าไปด่วนตัดสินใครเลย
ไหนเจอคุณนัทแล้วนะคะถามหน่อยนะคะก็เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
ก็ไปคุกเข่าขอแต่งงานแฟนสาวนา น่า ที่ซานฟรานนี่แหละค่ะกรกฎาคมได้เลิกแล้วค่ะ ได้ เลิกยังได้เลิกยัง
ก็เลยเจอตัวว่าที่เจ้าบ่าวไปอัปเดตกันนะคะ ว่าตรงตกลงตอนนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงชุดเจ้าบ่าวแล้วจะเตรียมการ์ดทันหรือเปล่า
เพราะว่าใกล้แต่งกรกฎาคมนี้แล้วนะคะยี่สิบห้าค่ะ

คุณนัทเทพหัสดินณอายุทยากันเลยค่ะ

เพราะว่า ตัวนาน่าเองเขาก็แบบ
ก็จะแบบช่ำชองเรื่องของการจัดอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าเสื้อก็โอเคเรียบร้อย

ชุดของผมเนี่ยผมใช้ของวอนครับ
ของคุณวอนนะก็จะเป็นแบบ
เป็นสายที่แบบผู้ชายเนี๊ยบอยู่แล้ว

ส่วนของคุณนาน่าก็พี่กล้าวน้ำพราว
พี่ก้าวน้ำพาวเนี่ยเขาเป็นคนบอกว่าไม่ต้องห่วง

ปีหน้าก็คงจะพยายามลองมีเลย

เป็นคนไม่ค่อยแบบเร่งรัดอะไรกับเรื่องพวกนี้
ผมว่ามันถ้าเขาแบบถูกกำหนดให้มาเป็นลูกเรา